คุณผู้ชมครับมาเลเซียนั้นสามารถผลิตหัวขุดเจาะน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในเอเชียได้สำเร็จนะครับ
เรื่องนี้กรมส่งเสริมการส่งออกมาเลเซียบอกว่าให้ความสำคัญและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับอุตสาหกรรมนี้ และจะร่วมมือกับไทยในการยกระดับและพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้กับประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ประเทศผู้ผลิตน้ำมันต่างขนนวัตกรรมและเทคโนโลยีทันสมัยมาจัดแสดง
โดดเด่นเห็นทีจะเป็นประเทศมาเลเซีย
ซึ่งถือว่าเป็นประเทศผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านพลังงาน
ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเชียงใต้
หลังบริษัทสกอมี่ของมาเลเซีย
สามารถผลิตหัวขุดเจาะน้ำมันที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในเอเชียได้สำเร็จ
รวมถึงสร้างชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีด้านพลังงานไปยังต่างแดน
ซึ่งล่าสุดมีเป้าหมายลุกตลาดในประเทศไทย
นายนิกมาราฟาอีโมฮามัดซาฮา ทูตพาณิชย์กรมส่งเสริมการส่งออกประเทศมาเลเซีย
หรือมาเทรดระบุว่าความสำเร็จด้านนวัตกรรมพลังงานของมาเลเซีย
เกิดจากการสนับสนุนของภาครัฐ ที่ส่งบริษัทสัญชาติมาเลเซียออกไปทำตลาดในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
โดยปัจจุบันบริษัทของมาเลเซียจำนวนมากกำลังเดินหน้าอุตสาหกรรมนี้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก
และทำให้ประเทศมาเลเซียมีสถิติที่ดีในด้านคุณภาพผลผลิตและการให้บริการ
ซึ่งแม้ว่าเทคโนโลยีต่างๆ จะมีคุณภาพใกล้เคียงกับประเทศไทย จนยากที่จะตีตลาด
แต่มาเลเซียก็มองเห็นศักยภาพด้านอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย
พร้อมกับมองว่าควรจะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในฐานะประเทศสมาชิกร่วมประชาคมอาเซียน
สำหรับผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
กำลังเป็นอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงติดอันดับโลก
เนื่องจากเป็นอุปกรณ์ผลิตพลังงานและเชื้อเพลิง
ที่ใช้หล่อเลี้ยงประชากรในแต่ละประเทศทั่วโลก
โดยในงานมหากรรมแสดงสินค้าและสัมมนาด้านอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซเมื่อปีที่แล้ว
จัดงานเพียง สาม วันมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท
โดยผู้จัดงานคาดว่าอุตสาหกรรมนี้เฉลี่ยเติบโตร้อยละสิบต่อปี
ส่งผลให้การแข่งขันของผู้ผลิตสินค้าในกลุ่มนี้จะต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
เพื่อผลิตสินค้าให้มีความปลอดภัยได้มาตรฐานโลก
รวมถึงมีความสามารถในการผลิตและให้ผลตอบแทนสูงสุดต่อลูกค้า
จากบริษัทชั้นนำในแวดวงการเดินเรือต่อเรือและอุตสาหกรรมนอกชายฝั่งทะเลด้วย
ซึ่งสินค้าทั้งสองกลุ่มถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่ามหาศาลให้กับประเทศชายฝั่ง
ทรัพยากรธรรมชาติเป็นของตัวเองอย่างประเทศไทย
โดยงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ หกถึงแปด กันยายนนี้ ที่ศูนย์แสดงสินค้าไบเทคบางนากรุงเทพมหานคร
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน